มากันที่คู่รักอ้วนรังสิตนะคะได้เลิกดีค่ะ
จดทะเบียนกับคุณภรรยาสาวชาวเกาหลีปาร์คฮยอนซอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คือคู่นี้เขาแต่งงานกันมาสักพักแล้วแต่เพิ่งจะได้เลิกดี
ควงกันไปจดทะเบียนสมรสตามธรรมเนียมของไทยกันมานะคะ
ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยเขาบอกว่าจดทะเบียนในครั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการปูพื้นฐานการทำธุรกิจในอนาคต
รวมถึงเรื่องของการมีทายาทคือเขาแพลนว่าจะมีทายาท
ก็เลยต้องจดทะเบียนสมรสก่อนด้วยไปฟังเสียงหนุ่มอ้วนหน่อยค่ะ
แค่จดทะเบียนก่อนเบื้องต้นครับแต่ว่าในอนาคตต่อไปก็อาจจะต้อง
ไปขอวีซ่าแต่งงานหรืออะไรต้องดูเป็นสเต็ปต่อไปครับ
ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของความสบายใจด้วยครับผมว่า ว่าอนาคต ความมั่นคง
ผมจะไม่ทิ้งเขา ง่ายๆเรื่องของ ทรัพย์สมบัติหรืออะไรเงี้ย
ก็เป็นความมั่นใจความมั่นคงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้เอ่อ
เรื่องลูกก็คิดไว้บ้างเหมือนกันครับแล้วก็แต่ว่าจริงก็ยังไม่รีบมาก
เพราะว่าแค่เริ่มเริ่ม อันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ
คุณผู้ชมแต่ว่ามีการวางปูพื้นฐานเอาไว้แล้ว
จดทะเบียนสมรสเอาไว้ก่อนเลยนะคะก็ถือว่าเป็นคู่สามีภรรยาตามถูกต้องตามกฎหมายไปแล้ว
คู่นี้เขามีคลิปน่ารักลงให้ได้ติดตามกันบ่อยๆด้วยนะคะ